รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ
จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับหนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อในรายการ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
พี่หนุ่มแขกรับเชิญของเราในวันนี้ฮะเป็นอาชีพที่ยากนะฮะ

ถูกต้องนะครับต้องบอกนะครับว่านี่เป็นอีกแง่มุมของสังคมนะครับ
แล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะมองพวกเขาในแง่ลบก็ได้
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นอดีตหญิงขายบริการครับ
เขาจะมาเล่าเรื่องราวของเขาเกี่ยวกับสาวบริการกับคุณสัย
ครับผมสุดท้ายนะครับต้องแลกด้วยชีวิต
เพราะว่าคุณสัยเนี่ยกลับมาทวงคำสัญญาครับ
ท่านผู้ชมฮะที่จริงแล้วเพจนี้อยู่ในเฟซบุ๊ค
ประมาณสัก เจ็ดแปด ปีแล้วล่ะเป็นเรื่องราว
คนพยายามจะตามหาตัวเขา
ลบหลู่ เชิญครับ เชิญนั่งครับ อดีตคุณหนิงนะครับเคยเป็นขอโทษนะครับเป็นหญิงขายบริการ

แต่เรื่องที่คุณหนิงเนี่ยนะครับจะมาเล่าในวันนี้

เป็นเรื่องราวของหญิงขายบริการ
แต่พวกเธอนั้นไปพึ่งศัยศาสตร์
ในการทำคุณสัยครับ
เราต้องเรียนท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนเลยว่า
เราไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมเรื่องของการทำคุณสัยนะฮะ
หรือส่งเสริมอาชีพขายบริการแต่อย่างไรเลย
แต่วันนี้คุณหนิงจะมาเล่า

ตายอย่างน่าอนาจหมดฮะ
ขออนุญาตถามคุณหญิงก่อนนะครับ
เข้าสู่วงการนี้ได้ยังไงขอโทษครับ

เพื่อนชวนไปทำงานเป็นบาร์เทนดี้ที่ใน

เป็นเป็นผู้หญิงนั่งตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับผม

โอเคมานั่งตู้ก็เห็นคนเนี่ย

มีแขกมาเลือกเลือกเลือกเลือกไป
แต่หนิงเนี่ยไม่ค่อยได้งานกับเขาอะค่ะ

แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ไม่ค่อยได้งาน

ทำไมไอ้คนที่มันไม่สวยอะ

แต่ทำไมคนหน้าตาดีเขาไม่ค่อยได้งาน

แบบว่าคนนู้นทำของนี้คนนี้แล้วแต่

แต่ว่าคนที่เขาแบบพูดง่ายว่า
เจนอยู่ในวงการนี้นาน

เพราะว่าอยู่นานไปนานไปอายุมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

แล้วแต่ว่าจะลงของอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้หนิงก็ไม่ค่อยได้งานอยู่เป็นเดือน
นะคะหมายความว่านานได้ทีนานได้ที

หนิงก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราทำที่นี่สงสัย

ตัวคุณเองเคยทำไหมล่ะ ไม่เคยนะ ไม่เคยทำ ค่ะแต่แต่รู้ว่า

แล้วก็ไม่ค่อยชอบทำของแบบนี้ตอนนั้น

ก็เสร็จแล้วพี่เล็กเนี่ยก็เลยชวนไปทำอีกที่หนึ่ง

นิงบอกว่าเฮ้ยหนิงเดี๋ยวเราไปทำของไหม

คือไปทำของมันก็ต้องใช้เงินใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พี่เล็กเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะต้องไปกู้เงินละ

นี่พอนางมาวันนั้นนางมาก็ได้งานเลย

ปกติพี่เล็กเนี่ยจะชอบนุ่งกระโปรงสั้น
กระโปรงยีนใส่ทับผ้าใบมาทำงานทุกวันเลย

แล้วทีนี้พอเขาได้งานมีเงินปุ๊บ
เขาก็เปลี่ยนการแต่งตัวใหม่หมดเลย

นี้ได้งานทุกวันทุกวันเสร็จแล้วหนิงก็เลยบอกเฮ้ยพี่เล็กไปลงของมาใช่ไหมเขาบอกเออใช่ถามเลยถามเลยเขาก็บอกว่าเขามีของดีเขาไปได้ เขาไปได้ของมาคือถามเขาเลยตรง อืม
ถามว่าไปทำอะไรมาเขาบอกเนี่ยเอ่อเขาไปลงหมอมาทำของทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามหนิงว่าหนิงอยากไปทำไหม ถ้าเกิดว่าหนิงอยากจะไปทำ
ให้หนิงอะขอยืมเงินเพราะพี่เล็กเนี่ยเขาไปกู้เงินมาเลยนะกู้เงิน มา เพื่อเพื่อ ไปลงของค่ะหนิงเห็นแล้วว่าเฮ้ยก็มีเพื่อนอีกคนชื่อกุ้งสนิทกันเราสามคนเพื่อ ไปหาหมอคนเนี้ย
ก็เลยชวนพี่กุ้งว่าพี่กุ้งเราไปทำของบ้างไหม

นิงก็เลยถามว่าเออเอาเอายังไง

พี่เล็กเขาบอกเลยค่ะว่าแต่ลงของเนี่ย
มันจะต้องไปนอนบ้านหมอสามวันนะ

เขาบอกก็ให้เราเนี่ยนอนแก้ผ้า

คนที่เขาลงของเขาก็จะใส่ชุดขาว

คือพี่เล็กอะนอนพนมมือนะคะแล้วหมอก็แบบว่า
จะสวดสวดสวดสวดอะไรก็ปล่อยให้หมอทำไป
จะทำตอนกลางคืนต้องไปนอนสามคืน
นิงก็บอกโอ้ยไม่เอาไม่เอาละถ้าอย่างนี้หนิงไม่เอาด้วยเลย

กับต้องต้องไปนอนมัน ต้องไปมีอะไรกับเขา

มันมันอันนี้มันไม่ใช่งานแล้วนะมันเป็นอะไรที่แบบ

พี่กุ้งกับหนิงก็ไม่ได้ไปเพราะหนิงตัดสินใจว่า
จะไม่ไปแล้วหนิงก็ไม่ได้ถามอะไร

เขาหายไปประมาณสัก

เขาบอกว่าเนี่ยเขาไปขอหมอมานะว่า
ถ้าถ้าเขาทำให้เขาได้บ้าน

มีเงินในบัญชีเขาบอกเขาอยากมีเงินในบัญชี

เขาก็จะเลิกวงการนี้

แต่ว่ามีค่ะ
เขาผ่านไปประมาณสักสองสามเดือนเนี่ย

แขกเลี้ยงเขาเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย อืม
ไอ้ซอยบ้านของพี่เล็กนะ
มันอยู่ตรงข้ามกับบาร์ที่เราทำงาน

แกเนี่ยไปซื้อทาวน์เฮาส์อยู่

ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้เป็นยามในโรงแรมแห่งหนึ่ง

ถึงกับขั้นซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้

ใช่จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะ
มีคนในนั้นนะคะมาตาม
คือเหมือนกับว่าคนที่รู้จักกับพี่เล็กในระแวกนั้น

ตอนนี้เล็กไม่สบายนะไปเยี่ยมเล็กหน่อยสิอะไรอย่างนี้

นั้นทำไมคุณหญิงถึงไม่ทราบไม่ได้ติดต่อกันต่อ
ไม่ได้ไม่ได้คุยกันมาเป็นเดือนอยู่เหมือนกัน

จนกระทั่งไปเจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังเช็ดมอเตอร์ไซค์อยู่
ก็เลยถามว่าพี่รู้จักบ้านพี่เล็กไหม
เขาก็ถามเขาก็บอกว่าจะมาเยี่ยมเล็กเหรอ

พอเขาบอกเสร็จเขาก็ขับมอไซค์ออกไปเลย

เราตกใจแล้วบอกเฮ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยพี่เพียวแบบคือบอกกับเพื่อนเพื่อนที่มาพี่กุ้งอะตกใจ ก็มีผู้หญิงแก่
ดังถามว่า เฮ้ยหนูอย่าพูดอย่างนี้สิอย่าพูดอย่างนี้

แกบอกให้ให้เรียกตัวเงินตัวทองไม่ดี

เข้ามาก็เลยรู้ว่าเขาบอก

เป็นแม่ของ พี่เล็กเป็นคนออกมา รับเราค่ะ อ๋ อ

ไอ้ตัวเงินตัวทองเนี่ยมันก็คานไปหลังบ้านค่ะ
มันจะมีลานล้างจานอยู่

ก็ไปเห็นพี่เล็กนอนอยู่ใต้บันได

พี่เล็กแบบว่าดูว่าแกเป็นอะไรป่วยอย่างเงี้ย

ลักษณะของพี่เล็กที่เขานอนอยู่ใต้ บันไดเนี่ยสภาพเป็นยังไง

แล้วก็ ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
เราก็แปลกใจเราก็เดินเข้าไปใกล้

พี่เล็กจำหนิงได้ไหมนี่หนิงนะ
แกก็จะนอนแล้วแบบแกไม่หันนะคะ
แก ไม่ได้หันค่ะแต่ก็ใช้สายตามองเหลือบมองอย่างเงี้ย

ทำอยู่สองอย่างเนี่ยเสร็จแล้วนะหนิงก็
ร้องไห้แบบสงสารเห็นสภาพแล้วสงสาร
พ่อกับแม่ของเขาเล่าให้ฟังว่า

เลอะเทอะอยู่ข้างบนบ้านคือไม่
เละเทะไปหมดเลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

มาถึงก็ต้องมาเช็ดอึเช็ด

ต้องทิ้งไปหมดเลยค่ะ กระจัดกระจาย

แนะนำว่าเนี่ยหนูไปต้องไปหาพระนะพระองค์นี้เก่งมากเลย

ทางคุณเล็กเนี่ยน่าจะถูกของแน่

สงสัยว่าเพื่อนจะโดนของนะให้หลวงพี่ไปดูได้ไหม

ก็พามาเดี๋ยวในวันนั้นเลย
พอมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยหลวงพี่เข้ามาในบ้านก็ไม่นั่ง
ยืนแบบเดินเข้ามาปุ๊บก็มายืนคุย

พอเห็นพระปุ๊บสนทนากันทันทีเลยค่ะ